เต็มคันรถเนี่ยค่ะเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
เบียร์เนี่ยนะแปดหมื่นหกพันกว่ากระป๋อง
สายรัดขาดแล้วกระป๋องเบียร์ก็เกลือนกระจายเต็มพื้น

นี่ไงคนก็ไปเก็บเบียร์
เอาถุงไปใส่เอารังไปใส่

ถ่ายเขาพูดถูกหมดเลยนะคะตามคลิปอะค่ะบอกว่าตำรวจจับนะ
รถขับมาแล้วประทูร่วงลงพื้นไปเก็บยังจับเลยนะ

ใช่ไงมันผิดกฎหมายจริงนะคะ
คือถ้าคุณไปช่วยเก็บในฐานะเป็นพลเมืองดี
ไปช่วยคนขับรถเก็บเสร็จให้เขาคืนอย่างนี้
ไม่ผิดอะไรหรอกแต่ถ้าคุณเก็บเปิดกินเลย
เก็บแล้วเอากลับบ้านอย่างนี้มันผิดกฎหมายนะลักทรัพย์นะ
หรือถ้าเขาบอกว่าไม่เอาแล้วครับ
ขอเชิญตามสบายอันนี้ก็ อีกเรื่อง หนึ่ง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
นี่คือคุณเอาเลยคุณช่วยกันใหญ่เลย
ไม่ได้ช่วยเขาเคลียร์ของให้พ้นทางอะไรพวกนี้นะ
แล้วไม่ฟังเขาด้วยนะคนถ่ายคลิปก็พยายามตะโกนบอกนะ
ตำรวจจับนะตำรวจจับนะอย่างนี้
แม่แล้วที่สำคัญเนี่ยคือใบน่งใบหน้า
รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมมันเห็นหมดอะ

มันลูกหลานดูเขาจะรู้สึกยังไง
เขาก็โพสต์เอาไว้นะคะลงในกลุ่มเหตุด่วนเหตุร้าย
ร่วมด้วยช่วยกันภูเก็ตค่ะก็มีข้อความบอกว่า
ดูมันทำ พิกัดทางเข้าซอยกิ่งแก้ว
วันนี้คนบริเวณนั้นเมาตั้งแต่เช้า
เผลอยันรุ่งคืนนี้ก็คืออีกวันหนึ่งภาษาใต้

คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
หน้าร้านเซเว่นอีเลเว่นปากซอยกิ่งแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เทรลเลอร์บรรทุกเบียร์ สามพันหกร้อย แพ็ค

กำลังเอาไปส่งที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่กิโลเดียว
แต่ว่าตรงนั้นเสียหลักพอดีค่ะเป็นทางโค้ง
ทำให้กระป๋องเบียร์ทั้งหมดเนี่ยหล่นมาเกลื่อนถนนเลยนะคะ

แล้วก็รถเขาได้รับความเสียหายไปสามคันนะ
เพราะดีไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
หลังเกิดเหตุก็มีการกั้นพื้นที่เอาไว้
แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็มาเก็บเบียร์กลับบ้าน
เจ้าของร้านส้มตำไก่ย่างที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
นางบังออนรัตนภัยนินบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า
แต่พอมาเปิดร้านก็เห็นแค่ขยะที่กระจายอยู่เต็มไปหมด
ป้ายร้านก็ได้รับความเสียหาย
โชคดีช่วงเกิดเหตุไม่มีใครบาดเจ็บ
ปกติชาวบ้านจะมารอใส่บาทตรงนั้นกันเยอะค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่ขนเบียร์กลับไป
เขาก็บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
เขาเก็บของเรียบร้อยแล้วเพราะว่าป้าดวงดีบังเอิญอะแฟน
ไม่ค่อยสบายไงบอกว่าเออเราค่อยอย่าไปจวนนักเรียนไปจวนนักเรียนมันรถเยอะเพราะว่าปกติซอยนี้
คนรถเยอะอยู่แล้วไงรถแน่นพอดีไงป้าก็เลยว่าโอ้ทำไม วัน
วันมีวันเดียวที่เราออกมา สายมีป้ายอย่างเดียวป้ายหน้าบ้านป้ายลาดอย่างเดียวที่เสียหายนิดหน่อย ของเรามีอะไร
ของพวกโรตีพวกขายโรตี

เหมือนกัน คนขับรถเทรลเลอร์คันเกิดเหตุนะคะ
นายสมพรพริมจรัสอายุห้าสิบแปดปี
รวมถึงตัวแทนบริษัทโลจิสติกที่ขนส่งเบียร์กระป๋อง

เขาแจ้งความนะคะที่สพเมืองภูเก็ตค่ะ
เขาดำเนินคดีกับใครที่ไปขนเบียร์เข้าไปนะคะ
แจ้งข้อหารักทรัพย์เอาไว้ค่ะ

คนขับรถคันนี้เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้ขับเร็วนะ
ขับมาแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง
แต่ของที่อยู่บนรถมันเหมือนกับเทน้ำหนัก

หลังเกิดเหตุคนขับรถบอกว่าพยายามห้ามแล้วนะ

ใช่พยายามไปห้ามชาวบ้านแล้วแต่ไม่มีใครสนใจเขาเลยอะ
เขาก็ได้แต่ยืนดูตาปริบอะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ง่วงไม่ได้หลับใน

แล้วก็ตรงนี้มันเป็นทางโค้งจริง
ไม่ตรงนั้นมันเป็นโค้งนะพี่ผมผมเลือกจากไอ้แยกปูมานะผมก็วิ่งมาสี่สิบครับผมก็วิ่งมาเรื่อยพอพอมาช่วงเข้าโค้งนะ เห็นคนตรงนั้นก็บอกว่าพอพอมาเข้าโค้งนะมัน
ไฟวูบเลย ประมาณกี่โมงได้ ตีห้าตีห้ายี่สิบ ครับ แต่ช่วงที่มีคนเก็บได้ห้าม ผม

โอ้โหใจร้ายแจ้งความถ้าแบบหายไปแค่ไม่กี่กระป๋องอะไรอย่างนี้นะ
เอาจริงก็อาจจะแบบไม่รู้ไม่ทันแบบสังเกตนะ
คุณเขียนมาสอนกำลังแนะนำว่าให้ให้เนียนเก็บเหรอ ไม่แต่
มันหาย มันมันเยอะขนาดไหนเดี๋ยวคุณภาคภูมิรอดูนะ อันนี้บุ่มบามไปหน่อยวู้วามเหรอ
คืออย่างที่บอกว่าที่รถบรรทุกคันนี้บรรทุกมาเนี่ยนะ
แพ็ค แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย กระป๋อง
เทกระจาดลงจากรถไปเนี่ย สามพันสามร้อย ถาด
หรือประมาณเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยกระป๋อง

คือเหลืออยู่บนรถเนี่ยประมาณสามร้อยถาด
คือ เจ็ดพันสองร้อย กระป๋องอันนี้ยังอยู่บนรถ
เทลงมาเกือบแปดหมื่นกระป๋องอะครับ
แล้วทีนี้คนเขามาเก็บอะ
เก็บไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กระป๋อง
เก็บไปแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยกระป๋อง

นี่แสดงว่าคลิปนี้คงไม่ได้ถ่ายทั้งหมดตลอดเวลา
ใช่ไหมแสดงว่าคนมาแบบ มากันยังแบบงานเทกระจาดอย่างนี้

มันเหลืออยู่แค่ไม่เท่าไหร่อะทั้งหมดแปดหมื่น
เสียหายไปสองล้านกว่าบาทเขาก็ต้องแจ้งความดิ

พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุล
ผู้กำกับการสพเมืองภูเก็ตบอกว่า

คดีแรกแน่นอนเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
คดีที่สองคดีลักทรัพย์ค่ะ

พนักงานสอบสวนก็สอบสวนความผิดตามกฎหมาย
เพราะว่ามีรถซาเล้งเขาได้รับความเสียหายไปสามคัน ครับ

ชาวบ้านที่มาเก็บเบียร์กระป๋องเข้าบ้านไปเนี่ยค่ะ
ความผิดฐานลักทรัพย์นะคะ

ไม่รู้จะช่วยยังไงนะยาย

คือมันมันชัดมากอะว่าเป็นใครอะใช่ไหม

จะแบบได้ไหมไม่ถูกดำเนินคดีไหม

ให้คุณเอามาคืนก็ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่
แต่อาจจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษในชั้นศาล

นี่เมื่อกี้เนี่ยในคลิปนะเห็นอยู่คนหนึ่งแบกเป็นแพ็คเลยนะ

เมื่อกี้เดินผ่านกล้องไปถือไปสองแพ็คอะ

ทำยังไงซื้อมาซื้อมาคืนได้ไหม

แล้วพาดกพาเด็กมาเนี่ยเด็กก็ยังคือเด็กก็จะคิดว่าแบบนี้ทำได้
ผู้กำกับสพเมืองภูเก็ตก็เลยเตือนนะคะว่า
ถ้าคราวหน้าคราวหลัง
มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
อย่าไปเก็บกลับบ้านอย่าไปเก็บเอาไปเป็นของตัวเอง
ถ้าคุณจะเก็บก็คือคุณต้องไปช่วยเขาเก็บแล้วคืนเจ้าของเขาไป
ใครที่เอาไปก็ยังไงก็โดนนะ

คือถ้าในคลิปไม่มีคนอื่นก็จับตรวจแอลกอฮอล